สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ค่ะ สดค่ะ ใหม่ ให้เยอะ ขอนั่งทานพี่
แม่มดแป๊บนึง ก็เอ๊ะก็เรางงว่านั่งแทนก่อนวันนี้คุณแม่
ไปทำไมไกล นางไปนู่นสมุทร ฉะเชิงเทรา ไปไหนนางไปไหน ฉะเชิงเทรา
ลงพื้นที่นะไปถ่ายรายการไม่รู้ไปลงพื้นที่หรือเปล่าค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวรอถามจากเจ้าตัว เออรอก่อน เดี๋ยวรอรอนางกลับมา
แต่จริงก็ถ้าจะคิดจะไปก็ไปเลยก็ได้ ก็งงเหมือนกันพี่ก็เลยเอ้า
งจี้เธอนั่งแทนฉันก่อนแล้วกันฉันไม่ทัน อ๋อวันนี้เขาบอกชัดเจนว่าให้นั่งเลย
นู่นแหละรถติดมากคุณแม่มันรถติดทุกวันช่วงนี้มันใกล้สิ้นปี
คนก็อาจจะต้องเริ่มไปทำธุระปะปังเพื่อเคลียร์ก่อนที่จะหยุดยาวเดี๋ยว
เพราะวันศุกร์นี้ก็หยุดยาวอีกถูกค่ะแต่สภาพอากาศหลายคนบอกว่าโห
เนี่ยกำลังจะปลายปีปกติมันควรจะแบบหนาวเย็นใช่ไหมคะพี่
หนาวเย็นอากาศก็คือดูแล้วช่วงนี้ที่กำลังจะถึงเนี่ยอาจจะมีความเย็นได้เล็กน้อย
แต่ทางใต้เนี่ยมรสุมยังแบบเยอะนะคะฝนตกในหลายหลายพื้นที่เลย
สุราชเองนครศรีธรรมราชเองก็คือน้ำท่วมด้วยนะคะเดี๋ยวมาไล่เลี่ยงให้ฟัง
พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าหลังจากนี้เขาบอกว่าบริเวณความกดอากาศสูง
หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนนะคะยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้อยู่
ก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าใช้คำว่าตอนเช้านะคะ
ในขณะที่ลมตะวันออกเนี่ยก็พัดปกคลุมทะเล ประเทศไทยตอนบน ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฝนเล็กน้อย
บางแห่งเกิดขึ้นได้อันนี้ก็อยากให้ประชาชนดูแลเรื่องสุขภาพ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศช่วงนี้มันเปลี่ยนแปลงบ่อยๆค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง
แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านตอนล่างของภาคใต้
แล้วก็ประเทศมาเลเซียเนี่ยค่ะก็ทำให้ทางท้องใต้เนี่ยฝนตกหนักบางแห่ง
ถ้าเราดูจากสภาพอากาศตรงนี้เนี่ยทางใต้จะฝนค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
ก็อยากจะให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่งโดยในช่วงวันที่แปดถึงสิบเอ็ดธันวาคมนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหมครับแปด ถูกคือระลอกนึงเนี่ยมาไปแล้วในช่วงที่ผ่านมา
แต่อันนี้เป็นคำเตือนมาเลยคือแปดถึงสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณเกาะบอเนียว
ก็จะเคลื่อนผ่านมาที่ประเทศมาเลเซียนะคะแล้วก็ลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่าง
แล้วก็ช่องแคบมะละกาด้วยทำให้ภาคใต้ตอนล่างฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
นี่เขาเตือนเลยจริงสุราชธานีเนี่ยมีรายชื่ออยู่ในนั้นเลย
คือคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนี่กำลังแรงนะคะ ประมาณถึงสองเมตร
แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรด้วย
ทีนี้ไปดูเรื่องของน้ำป่าไหลหลากทางอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง
ก็มีเหตุน้ำป่าไหลหลากเข้ามาท่วมบ้านเรือนนะคะหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียว
เมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานี้ก็พบความเสียหายจำนวนมากทีเดียว
อย่างที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นกำแพงโรงเรียนสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านเรือนประชาชน
ผลผลิตทางการเกษตรทุกอย่าง โดยเฉพาะระนองนี่เขาปลูกกาแฟเยอะด้วยนะคะ
ที่เก็บเกี่ยวตากแห้งพร้อมขายแล้วก็ต้นพันธุเรียนเนี่ย
ได้รับความเสียหายระนองก็ฝนแปดแดดสี่อยู่แล้ว
แต่พอเวลาสถานการณ์ที่ฝนมันมากกว่าปกติเนี่ยมันก็สร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำลีนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าจากเหตุน้ำป่าไหลหลากก็สร้างความเสียหายให้กับหลายหมู่บ้าน
จากการสำรวจความเสียหายโดยหมู่ที่สิบอันนี้ได้รับความเสียหายหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือน
หมู่ที่เจ็ดเสียหายราวราวสองร้อยห้าสิบครัวเรือนค่ะหมู่ที่แปดราวราวสามสิบครัวเรือน
หมู่ที่สี่ราวสิบครัวเรือนหมู่หนึ่งราวสิบครัวเรือน
รวมแล้วเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็เสียหายเกือบจะห้าร้อยครัวเรือนเลยนะคะ ผลผลิตทางการเกษตรอย่างกาแฟที่อย่างบอกเก็บเกี่ยวไว้ตากแห้งพร้อมขาย
น้ำซัดไปหมดเลยความเสียหายมูลค่ากว่าหลายล้านบาทนะคะ
ต้นพันธุ์กาแฟกว่า สี่หมื่น ต้น แล้วก็อีกหลายอย่างที่ยังสำรวจไม่เสร็จสิ้นนะคะ
ทั้งเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ภายในครัวเรือนก็ถูกน้ำท่วมเสียหายเกือบทั้งหมดรถยนต์เอ่ย
รถจักรยานยนต์อีกหลายคันนะคะที่เอาออกมาไม่ทันเพราะว่าน้ำมาเร็วมาก
ภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะคะอืมคือน้ำป่าใช่ไหมคะน้ำป่าไหลหลากเลย
จุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยน้ำท่วมเกือบสองเมตรค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดก็เข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นโดยการมอบถุงยางชีพแล้ว
กาแฟของที่ระนองนี่ดีนะคะเขาแบบว่าปลูกกันดีเลยล่ะ
แล้วก็มีแหล่งปลูกกันค่อนข้างเยอะมากนี่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือเสียหายเลย
ในหลายหลายพื้นที่อะค่ะ อ้าวไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
กรณีของ บี เอ็ม โชว์ปืนยิงขู่แล้วก็ซิ่งหนีคุณผู้ชมครับ
ได้มีการโพสต์คลิปขณะที่ขับรถอยู่บนถนน ก่อนจะถูกคนขับรถ บี เอ็ม สีดำเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะชักปืนมาแบบนี้ครับแล้วยิงนอกหน้าต่าง อืม
โดยมีการระบุนะครับบอกว่าผมไม่ต้องการมีเรื่อง
แต่คุณทำแบบนี้คุณต้องการมีอะไรขับบีเอ็มคนรวยจริง
ก็ยอมรับความจริงหรือเปล่านี่ว่าอย่างงั้นนี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ
โชว์ศักยภาพเห็นไหมล่ะ จากนั้นนะครับมีคนมา
คอมเมนต์ถามเหตุการณ์นะครับบอกว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น นะฮะ
ก็ จริงจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุอะ
ได้ขับแช่ขวาหรือเปล่าเนี่ยนะคือคนถามนะเอ่อ
และหลายคนก็บอกว่าให้โพสต์คลิปยาวกว่านี้หน่อยได้ไหม
อยากรู้สาเหตุที่เขายิงขู่ ต่อมามีคนเข้ามาโต้แย้งว่า
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่มันก็ไม่ได้สมควรที่ว่าจะยิงปืนขู่กลางถนน
แบบนี้มันผิดกฎหมายแล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้อื่นด้วย
ทั้งนี้ยังคงแนะนำนะครับให้ผู้โพสต์นั้นไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
เขาโพสต์คลิปเหตุการณ์พร้อมกับระบุว่า
บ้านเมืองไม่มีกฎหมายไม่มีเจ้าหน้าที่เหรอ
พกปืนยิงปืนขู่กันง่ายจังมีเหตุอะไรทำไมไม่แจ้งเจ้าหน้าที่
โดยคนถ่ายคลิประบุว่าผมวิ่งขวาผมก็ยอมรับผมผิด
แต่มือที่ดัดจริตออกมาหมายความว่ายังไง
มึงรอรับได้เลยไอ้คนเก่งเขาต้องจอดไม่ใช่ยิงแล้วหนี
ยิงขู่อะ ยิงลงพื้นอะ
สรุปก็คือไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดอะไรกันขึ้นทำไม
คือประเด็นจะขี่ขับแช่ขวาแช่ซ้ายก็ไม่มีสิทธิ์ออกมายิงแบบนี้ใช่
ไม่ใช่เอาปืนออกมาแล้วอยู่ดีก็ ไปยิงนู่นยิงนี่กัน
มีคนรอถามพี่ลุงเทียนแอบถามหน่อย
เทียนแกมีให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
ตอนที่แกพูดว่าแบบเนี่ยมาประมูลเลยมาประมูลเลย
ประมูลมาให้ไปออกรายการเขาพูดชื่อพี่มาด้วย

ใช่ก็คือก็คือเรื่องของเรื่องพี่ไม่ได้ประมูลอะไรเลย

คือมันมีเรื่องของลุงเทียนที่จับแมวฟาดกับกับพื้นใช่ไหม
ทีเนี้ยทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาต้องมาออกรายการพี่
เราก็ได้มีการติดต่อพูดคุยกันไปอ่าเขาก็มา
ปรากฏว่าทางฝั่งลุงเทียนคนที่ทำร้ายแมวเนี่ย
แกรู้ว่าจะมาแกก็ไปประกาศเลยว่าแกจะมาเหมือนกัน
คือถ้าเกิดไม่มาเนี่ยก็ถือว่าไม่แฟร์กับแก
จะได้มาทั้งสองฝ่าย จะได้มาทั้งสองฝ่าย
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยแกเองก็ไปที่ทางสน ไปไปรับทราบข้อกล่าวหา เสร็จปุ๊บนะข่าวก็ไปขอสัมภาษณ์ แกก็บอกว่าแกไม่สัมภาษณ์ใครจะสัมภาษณ์ ต้องเสียเงิน ประมูล มาเลย เออต้องจ่ายเงินมาอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วแก ก็บอก ค่ะ ที่ดอนเมืองค่ะอืม ค่ะ อ่าต้องมูลมาอ่าใช่ที่แกบอกเนาะ ค่ะ
เดี๋ยวแกจะมาหาพี่จะต้องไงต้องมาต้องเจออะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยโอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นถ้าลุงอยากจะมาชี้แจงก็มาเพราะว่า คือเอาอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วไง พออีกฝั่งหนึ่งมาแล้วแกจะไปบอกบอกว่า ถ้าอีกฝั่งหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
มาแล้วมาเอาแกมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็แบบพี่ก็กลัวจะมีปัญหาแต่พอมาเสร็จปุ๊บพี่ก็ต้องแยกสตู ต้องอยู่คนละสตูอะไรอย่างเงี้ยพี่กลัวเดี๋ยว เออหนูเห็นคนละสตูถูกไหมพี่
มันแบบมันมันจะมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย กลัวแบบเอาไม่อยู่แล้วมันก็ อืม
ไม่เหมาะไงก็เลยแบบแยกสตูอะไรอย่างเงี้ยอืมคือทุกครั้งเรา
ก็จะดูก่อนว่าเราเอาอยู่ไหมถ้าเกิดพี่
คิดว่าพี่เอาอยู่พี่ก็จะให้ทั้งสองฝั่งนั่งคุย กันเองเออแต่ถ้าเกิดว่าคิดไม่เอาอยู่เอาเอาไม่อยู่เนี่ยก็ต้องแยก เออเพราะ ว่าไอ้ไอ้บริบทของการที่แบบ จะออกมา ลุยกันกลางรายการอะไร พี่ว่ามันมันไม่เหมาะไง มันไม่เหมาะมันไม่ถูกต้องมันไม่ดีอะอืม แต่โอ เคถ้าเกิด มีมันก็มีหลายเคสแต่ ว่า ในั่ง ด้วยกัน อืม อืมอืม แล้วรายการอ่าค่ะอืม มีหลายเคสไหมอะปกติของพี่อะที่แบบ แยกสตูกันเลยเงี้ย ช่ก็มีหลายเคส
ใช่ก็จะมีกล้อง หนึ่งก็คนละจุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นั่งคนละจุดไปเลย
หรือว่าถ้าเกิดระหว่างที่แบบคุยกันไปแล้ว
เบรกแรกแล้วเหมือนกับทิศทางมันดีขึ้น
ก็อาจจะเชิญเข้ามานั่งร่วมกัน

แยก ก็ไม่ได้แยกดีกว่า
ซึ่งวันนี้ก็แยกไปเลยนะคะ

ดูทรงถ้าเกิดมานี้คือน่าจะลุยกันแน่

แต่ก็มีการแบบว่าอยู่ในคดี
จริงแล้วเนี่ยแกก็ไม่มีเจตนาที่ไปทำร้ายแมว
แต่แมวเนี่ยคือหลุดออกมาแล้วไปบ้านแก

แกก็เห็นแมวเนี่ยไปอยู่ข้างใต้ใต้ รถ แกก็เลยเหมือนกับ
จะไปดึงดึงหางออกมาแล้วเพื่อจะออกไปที่อื่นพอดึงออกมา
แมวมัน เออมันตะปบอะ
มันมันก็มันก็หันมาอะไรอย่างเงี้ยอืมแกก็เลยแบบต้องการให้แมวนิ่ง
ก็เลยฟาดไปที่พื้น เสร็จแล้วมันยังก็ยังอยู่
มันก็ดิ้นอยู่มันก็เขาเลยฟาดไปที่เสาอีกอย่างเงี้ย แล้วคน
แล้วก็เห็นก็เลยไปตามเจ้าของมาพอเจ้าของมาเสร็จลุงก็ยืนด่า
เขาก็เลยเอากล้องมาถ่าย อืม นั่นแหละลุงก็ไปบอกว่าลุงไม่มี ค่ะ
เจตนาแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าจะไปเรียกลุงห้าหมื่นสามเนี่ย
ไม่จ่ายเพราะต้องกลับไปดูที่ตรงเจ้าของเองว่าเจ้าของปล่อยมา
ได้ยังไง ทางเจ้าของเขาบอกว่าเขาเข้าใจเขาผิดเขายอม อ่า
ว่าเขาผิดจริงจริงเพราะว่าเขาเนี่ยเลี้ยงแมวอยู่ในบ้าน ค่ะ
ประตูประตูปิดมิดชิดหมดเลยแล้วปรากฏแกก็เข้าไปเอาปลาทู
ปรากฏว่าไอ้ข้างใต้ประตูมันเป็นซอกอยู่ประมาณแค่เนี้ยแต่แมวอะ
มันมุดมันบีบตัวรอดออกไป มันก็บีบตัวมุดมุดออกไปอย่างเงี้ยพออืม
มันออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็รีบออกไปดู เขาไม่มี ค่ะ
จตนาที่แบบจะจะปล่อยออกไปแต่ว่าเขาก็ยอมรับเขาผิด
แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าต้องเอาแมวเข้าไปฟาดแบบนั้นอ่าอืม
เนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมามันก็จะมีคนมองสองมุม
มุมหนึ่งก็มองว่า ก็คุณเลี้ยงแมวแล้วคุณปล่อยไปทำไม
อ่าอีกมุมหนึ่งก็บอกว่าถึงจะหลุดออกไปก็จริง
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่ไป ไปทำลายแมวไปทำร้ายแมวแบบนั้น ทำร้ายเขา
คือไล่มันหรืออะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนอะมันก็น่าจะไป
แต่ก็แต่ก็ถามว่ากรณีอย่างเมื่อวานที่เขาบอกว่ามันถ้าเกิดแบบ
นึกถึงคนที่เขาไม่ได้เลี้ยงหรือไม่ได้รักสัตว์อะ อืม
เข้ามาแล้วก็เขาบอกอยากให้นึกถึงความเข้าใจเขาด้วยอย่างเงี้ยอืม
ลุงก็รับทราบข้อเก่าหาไปเรียบร้อย เมื่อวานใช่ คือคือก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันว่า
มันก็เข้าใจได้ทั้งสองมุมนะคือมุมหนึ่งเขาก็คนที่เขาไม่ชอบสัตว์ก็คือไม่ชอบจริง
ใช่เราก็ต้องฟัง บางคนก็ไม่ชอบจริงๆแต่บางบางคนเขารู้สึกว่า เฮ้ยรู้ว่าไม่ชอบแต่ก็แค่ไล่มันไป
ค่ะ เอออย่างบางทีเราเขาบอกอย่างบางทีแบบเราไปเห็น ขอโทษนะตัวเฮียเดินเข้ามาในบ้านอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ชอบ แต่ถึงเวลาเราก็ไล่มันออกไป แต่ไม่ได้ไปจับหางมันแล้วเอาหางตัวเหี้ย ฟาดให้มันตายอะไรเงี้ยมันคงยังไม่ใช่ ใช่ค่ะ อ่า ฟาด
อย่างเมื่อกี้คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าแมวมันจับหางไม่ได้พอกลับจับหางปุ๊บมันแง่วเลยแง่วใส่เลย แต่ว่ามีประเด็นเพิ่มมาในเรื่องของอาการป่วยใช่ไหมคะ อ่าใช่ที่แบบว่าภรรยาเขาบอกนะ
คือภรรยาของลุงเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยลุงเนี่ยป่วยแล้วก็กินยา อ่าแต่ทีเนี้ยพอมาวันนี้เท่าที่ไปประเมินจากหลายๆคนหรือทีมข่าวหรือที่ลงไปอะไรเงี้ยเขาก็ดูว่าลุงพูดจาตอบโต้ พูดคุยพูดอะไร อย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้มีแบบ คือเป็นคนที่แบบอืมค่ะอืม
ฉลาดด้วยเวลาคุยเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอบโต้ได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย ทีเนี้ยในหมวดข้อกฎหมายข้อกฎหมายเขาก็บอกเลยบอกว่า รู้เรื่องกฎหมาย
ว่าถ้าเกิดจะอ้างว่าว่าเหมือนแบบเป็นคนวิกลจริตหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือ
มันต้องถึงขั้นแบบกินอุจจาระตัวเองถึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปขนาดนั้นเลย
อืมแต่นี้ยังตอบโต้ได้แล้วก็ยังมีความเข้าใจ
กันไปไปเคารพทงชาติสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไปค่ะ ไปดูกันต่อเรื่องของคุณสันทนะกับทางคุณชูวิทย์นะครับ
คือเรื่องนี้นี่เรียกว่าเป็นตำนานบทใหม่ มันต้อง โคมันต้องอีกนานแน่นอนนะฮะ ยาวนาน มาก
เพราะว่าก็ทั้งสองท่านเองก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีคนนับถือเยอะ
ของแต่ละของแต่ละมุมนะฮะ ในมุมคุณชูวิทย์เองเนี่ยท่านก็ออกมา
เปิดเรื่องราวของ ทุนจีนสีเทา นะครับ ค่ะ
ว่ามันมีเรื่องแบบนี้แบบนี้นี้เกิดขึ้นปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ว่า มีคนเนี่ยฝากให้ดูแลคุณกลุ่มนี้ คุณชูวิทย์ท่านก็เลยบอกว่า
อ้าวแล้วไงในเมื่อผมทำเพื่อประเทศชาติอะ อืม
แล้วคุณจะมาอะไรเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็มีการวิวาทะกัน สองสาม ครั้งที่ผ่านมา
ล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะคุณสันทนประยูรรัตน์ครับก็เปิดเผยถึงกรณีที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์นะฮะ
พร้อมกับพรรคพวกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บัญชีงบดุลของบริษัทของคุณชูวิทย์บอกว่ามีภาวะขาดทุนมาตลอด
โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการตกแต่งบัญชีหรือเปล่าเพื่อหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือไม่
อีกทั้งมีการปล่อยให้กรรมการบริษัทมากู้ยืมเงินประมาณสักสี่ร้อยล้านบาททั้งที่มีสภาวะขาดทุนนะฮะ
คือแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไงยืนยันนะครับว่าจะเดินหน้าเอาผิดคุณชูวิทย์อย่างแน่นอน
ซึ่งตอนนี้ร้องทุกข์กล่าวโทษคุณชูวิทย์ไปแล้วทั้งหมดเก้าคดีด้วยกันนะครับ
มั่วสุมยาเสพติดและเปิดสถานบันเทิงเกินเวลาในพื้นที่สนทองหล่อนี่คดีแรกนะฮะ
คดีที่สองวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับที่คุณชูวิทย์ออกมาแถลงข่าวและชี้สุนัขพร้อมกับเรียกชื่อตน
แจ้งความข้อหาดูหมิ่นโดยการโฆษณาและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาในพื้นที่สน.ทองหล่อ
ของนายทอมเครือโสพลพูดถึงนายชูวิทย์และมีการพาดพิงมาถึงคุณสันทนะ ในช่อง
สามกรรมครับในพื้นที่สนทองหล่อได้แก่เอาผิดในข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้า
โดยการโฆษณานะครับกรณีเผชิญหน้ามีปากเสียงกัน
และคุณชูวิทย์ท้าชกต่อยที่หน้าสอนอทองหล่อ
กรรมที่สองนายชูวิทย์โทรศัพท์หาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง
พาดพิงถึงตนเองโดยใช้คำว่าสันขวาน
กรรมที่สามกรณีที่คุณชูวิทย์โพสต์พาดพิงว่า
ตนเองก็คือหมายถึงคุณสันทนะนั้นไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียกเก็บเงินค่าที่จอดรถตลาดใหม่ดอนเมือง
ในข้อหาหมิ่นประมาทพื้นที่สนทองหล่อ
คดีที่เจ็ดโอ้โหนี่เจ็ดแล้วนะฮะ
ที่เจ็ดนะฮะในวันที่สามธันวาคมพื้นที่สนลุมพินี
ซึ่งตนเองนั้นมาดูคลิปย้อนหลังเมื่อครั้งเผชิญหน้ากับคุณชูวิทย์ที่รัฐสภา
จึงมาแจ้งความในข้อหาดูหมินด้วยการโฆษณา
คดีที่แปดวันที่หกธันวาคม
ตนเองไปร้องเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร
กรณีที่นายชูวิทย์หรือคุณชูวิทย์เข้าไปก่อความวุ่นวายและบุกรุกเขตห่วงห้ามบริเวณรัฐสภา
คดีที่เก้าในวันเดียวกันตนเองเนี่ยได้ไปร้องปปง
กรณีที่คุณชูวิทย์เอาข้อมูลทางธุรกรรมการเงินของนายตู้ห่าว
ไปให้พลตรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองพบตร.
ซึ่งตนมองว่าหลักฐานนี้เป็นข้อมูลลับและไม่ใช่หน้าที่ของคุณชูวิทย์
อันนี้คือกรณีของ คุณสันทนะที่ไป ร้องทุกข์กล่าวโทษไปแจ้งความนะฮะในเก้าคดีนี้นะครับ
แต่ทีนี้แน่นอนครับว่าประเด็นของทางคุณ สันทนะเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีปัญหากับคุณชูวิทย์คนเดียว ค่ะ
ประเด็นเนี่ยแตกแขนงไปไปถึงที่มีปัญหากับทางคุณน็อตกองสลากพลัส
นะครับคือก่อนหน้านี้คุณนอสเองเนี่ยนะฮะก็เคยมีวิวาทะกับทางฝั่งของคุณสันทนะมาแล้วครั้งหนึ่ง
กรณีคุณสันทนะเองเนี่ยบุกไปที่ทำงานของเขา นะฮะไปที่ตั้งทำการของเขาในการขายสลาก
เสร็จแล้วก็เข้าไปโดยที่ไม่ได้มีการเชิญ มีการเข้าไปนั่งแล้วพูดคุย ค่ะ
แล้วก็ทางคุณน็อตก็บอกเขาก็มีหลักฐานในการที่จะเปิดเหมือนกันว่าคุณสันทนะเนี่ย
ไปทำอะไรที่ไม่ชอบมาพากล นี่คือในมุมของคุณน็อตนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดคุณน็อตเองเนี่ยก็ประกาศฟ้องคุณสันทนะไปนะครับร้อยล้าน
ร้อยล้านนะฮะเนี่ยตอนนี้คุณน็อตคุณน็อตนะฮะลองดูนะครับ
อ่าลองดูที่มีเสียงไหม อ่าไม่มีเสียงนะที่พลฟันตัดไปไม่มีเสียงเลยเหรอ
วันที่เขา มีดิ อืม อะเปิดมาอ่างเนี่ย มัน กล่า วหา ว่าผมเลี่ยงภาษีนะครับ
เล้งเดี๋ยวฟ้องเคสนี้ด้วยนะ เมื่อวานดูคลิปมีการกล่าวหาผมเลี่ยงภาษีนะครับ
ภาษีปีที่แล้วนะฮะ ชำระไปสองล้านสี่ ปีหกสี่
เพราะว่าเราเปิดเดือนกันยากำไรไม่เยอะนะฮะ แล้วก็ของครึ่งปีนี้นะฮะ
ของครึ่งปีนี้เราชำระนิติบุคคลไปแล้วเก้าล้านเจ็ดนะครับ ภาษีบริษัทกองสลาก
บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด ไม่มีการเลี่ยงภาษีนะครับ
เราชำระภาษีหมดแล้ว แล้วก็ภาษีแวตเรา
เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทั้งหมดครับ ค่ะ นี่ นี่แหละครับ
นี่คือทางฝั่งของคุณน็อตที่ออกมาแถลงข่าวเมื่อวันก่อนนี้นะฮะ
ว่าแกก็มีการ ชำระภาษีแล้วก็มีการฟ้องหมิ่นประมาทนะฮะ
เรียกค่าเสียหายเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยล้านนะฮะ แน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับก็ล่าสุดเลยนะฮะคุณสันทนะเองเนี่ย
ก็ออกมาพูดอีกแล้วนะครับ บอกเรื่องราวของคุณน็อตกองสลากพลัสเนี่ยนะฮะ
คุณสันทนาบอกว่าตนเองก็มีอำนาจหน้าที่ตามรัฐมนูลที่กำหนดเอาไว้
ที่ให้สิทธิ์พลเมืองในการตรวจสอบความผิดปกติหรือความไม่ชอบมาพากลได้
ก่อนจะฝากไปบอกว่า อย่ามัวแต่เล่น ติ๊กต็อก ให้รู้จักอ่านข้อมูลทางกฎหมายบ้าง
และท้าให้คุณน็อตเนี่ยเอาเงินสองร้อยล้านบาทมาวางเป็นกองกลาง
และไปออกรายการทีวีร่วมกัน หากหาคนนำเอกสารด้านการเงินของบริษัทมาได้
ตนเองเนี่ยนะ จะมอบเงินสองแสนล้านบาท ให้ตนเดี๋ยวก่อนนะ
คือจริงแล้วมันไม่ใช่นะคือจริงแล้วเนี่ยคุณอันนี้ข้อมูลอันนี้น่าจะผิดนะ
จริงแล้วเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ยคุณสันทนะแกบอกบอกว่าแกมีหลักฐานใช่ไหม
คือถ้าเกิดว่า เหมือนแบบแกบอกให้คุณน็อตเนี่ยเอาเงินสองร้อยล้านบาทมาวางกันเลย
ถ้าหากว่าแกมีหลักฐานที่แบบให้คุณน็อตเห็นจริงเนี่ยนะ
คุณนอสเนี่ย ต้องเอาสองร้อยล้านบาทให้เขาไปเลย
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยคุณสันทนาบอกว่า เขาจะจ่ายล้านหนึ่ง อืม
เข้าใจไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่เท่าเทียมสิพี่ ทำไมเป็นทำไมเป็น
สมมุติถ้าเกิดตรวจสอบได้ว่าผิดก็ได้สองร้อยล้านแต่ถ้าเกิดนี่เอาสมมติถ้าเกิด
ได้แค่ล้านเดียวพี่มันไม่คุ้มแล้วสิร้อยเก้าสิบเก้าล้าน
คือพูดง่ายๆอะคุณสันทนะเขาบอกเลยว่าให้ไปออกรายการทีวีร่วมกัน
เอาเงินไปวางไว้สองร้อยล้าน ถ้าเกิดว่าเขาสามารถนำเอกสารการเงินของบริษัท
มาได้เนี่ยให้มอบเงินสองร้อยล้านบาทให้เขาเลย อืมแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ อืม
เขาบอกว่าเขายอมจ่ายล้านหนึ่ง ประมาณนั้นแหละ คร่าวนะประมาณนั้น
มีคลิปออกมาให้เราเห็นกันเนอะเป็นคลิปกล้องวงจรปิดที่กองสลักพัดที่บริษัทคุณน็อตเขา
เออแต่อันนั้นอันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่ง นานนะอืม
ประเด็นแรกแรกเลยที่มีปัญหากันขึ้นมาตั้งแต่ต้น แต่ถ้าอีกนานใช่ไหมคะพี่
ถ้าดูจากเรื่องนี้เพราะว่า เรื่องคุณรอดกับคุณศาสนาเหรอ ไม่ค่ะคุณชูวิทย์กับคุณ
โอ้โหก็คุณชูวิทย์บอกว่าเขาจะเกาะหลังอยู่อย่าง
มาอย่างเงี้ยก็เป็นประเด็นกรณีขึ้นมาคือเอาจริงคือลำบาก
เพราะท่านเองก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่ใครจะไป กล้าเคลียร์ ค่ะ

หมายว่าก็ต้องจนกว่าจะมีขึ้นทรงขึ้นศาลอย่างนี้เหรอคะ?

เก้าคดีนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องรับหมดถูกไหมครับ

โลกออนไลน์เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมถนน
เส้นขาวกับเส้นเหลือง

ปกติถนนแบ่งมันต้องแบบเท่ากันไม่ใช่เหรอ
เรื่องนี้ค่ะมันก็ไปเกิดขึ้นที่ถนนสายหนึ่งในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยพบว่ามันเป็นถนนสายเดียวกันแต่มีช่วงหนึ่งที่อยู่ดีเนี่ย
ขนาดของถนนมันไม่เท่ากันเฉยเลยคุณผู้ชมลองดูทำไมเส้นมันไม่บรรจบกัน
ทั้งที่มันเป็นถนนต่อกันแบบเนี้ย มันก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของคนมากมายอะค่ะ
ขอบถนนสีขาวและเส้นแบ่งกลางถนนสีเหลืองไม่บรรจบกัน
ผู้สื่อข่าวก็เลยต้องลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์หน่อย
ก็พบว่าถนนสายนี้เนี่ยค่ะอยู่ที่บ้านท้องฝ่ายหมู่ที่สองตำบลริมเหนืออำเภอแม่ริม
เป็นถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านค่ะโดยถนนฝั่งทิศตะวันออกมีขนาดความกว้างกว่า
ถนนฝั่งที่ตะวันตกเนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่าเป็นถนนลาดยางมะตอย
สภาพสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่งนะคะ
แต่ตรงจุดที่ถนนเชื่อมต่อกันเนี่ยมันพบว่า ด้านหนึ่งมีลักษณะคือมีความกว้างหกเมตร
อีกฝั่งหนึ่งมีความกว้างเจ็ดเมตรทำให้จุดเชื่อมต่อเนี่ยมันไม่สนิทกัน
ทีนี้ไปถามชาวบ้านทราบมาว่ายังไงรู้ไหม

อันนี้มันเป็นโครงการปรับปรุงแล้วก็ขยายผิวจรจร
แต่มันมีข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณ
คือช่วงดังกล่าวเนี่ยคือจริงมันเหลืออีกประมาณสักสามร้อยเมตรอะค่ะ
งบหมด งบหมดพอดีทำต่อไม่ได้
มันเลยกลายเป็นว่าคือมันติดเรื่องงบ
ในการเวรคืนที่ดินที่มันมีค่าใช้จ่ายที่สูง
แล้วก็ยังต้องเสนองบใหม่ไปยังเทศบาลตำบลริมเหนือ
เพื่อที่จะขยายโครงการนี้ต่อไปค่ะ
ตอนนี้ก็เลยอยากจะฝากย้ำเตือนประชาชนบอกว่า
ว่าคุณจะใช้งานถนนเส้นนี้เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ก็เนี่ยหลายคนก็กังวลเรื่องนี้นี่แหละ
เพราะว่าที่เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่เคยเกิดปัญหา
แต่อยากจะแบบย้ำเตือนเอาไว้ว่าเออบางทีกลางค่ำกลางคืนเนอะ
เวลาเรามองเส้นปกติบางคนเขาก็จะดูเส้นไง
แต่อันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าเดิม
เพราะอีกแค่สามร้อยเมตรงบหมดพอดี

ถนน
ก็เลยกลายเป็นอยู่ดีมันก็ไซส์ไม่เท่ากันขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
คือชาวบ้านนะคะคุณกันนิกาท่านอายุห้าสิบแปดปี
ก็บอกว่ามันเป็นโครงการขยายถนนนี่แหละ

ทำให้สิ้นสุดการก่อสร้างแต่เพียงเท่านี้
ที่ผ่านมาหลายปีไม่เคยเกิดปัญหากับชาวบ้านนะคะ
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นจากจุดนี้
ตอนนี้ก็เสนอให้ทางเทศบาลดำเนินการรีบปรับปรุง
แล้วก็ขยายถนนต่อไปอีกจุดให้มันแบบเรียบร้อย
จนสุดสายเนอะเออคือตอนนี้มันยังไม่เกิดปัญหา
แต่ว่าถ้าสมมุติคนที่ว่าอาจจะไม่ได้ชินในพื้นที่ก็ไม่แน่

บางทีเราขับกินมาตรงกลางอยู่ดีถนนมันเล็กลงอย่างนี้
ก็ต้องฝากเรื่องนี้ไปด้วยนะคะ

มาต่ออีกเรื่องหนึ่งค่ะวันนี้ที่เป็นพูดถึงกันในโซเชียล
เพราะว่ามีกรณีการแชร์ภาพต่อกันในเรื่องของ

มันก็จะมีซองซองสามเหลี่ยมเพื่อให้ใส่
ปรากฏว่าที่เขาแชร์ต่อกันวันนี้ก็คือ
หลังจากที่เขารับประทานเคไปได้สักพักแล้วเนี่ย

ก็จนคุณที่แชร์ต่อก็บอกว่าเอ๊ะจะกินต่อหรือพอแค่นี้
คือประมาณว่าจะกินต่อให้หมดเห็นไหมคะมันเหลือครึ่งหนึ่ง
คือถ้าเกิดเรากินจนไปเรื่อยเนี่ยเราก็ต้องบางส่วน
เราก็ต้องแบบลิ้นหรือริมฝีปากเราอาจจะต้องแตะส่วนของกระดาษ

ปรากฏว่าคนก็เข้ามาแสดงความคิดหลากหลายว่า
เอ๊ะตกลงคือมันใช้ได้เหรอคือเป็นกล่องที่ใช้แล้วหรือเปล่า
แล้วมันผ่านการใช้งานมาหรือยัง
แต่ก็มีคนมาแสดงความเห็นว่าอีกส่วนหนึ่งว่า
มันอาจจะเป็นกระดาษที่มาจากโรงพิมพ์

ก็คือแบบว่าบางทีเขาจะปั๊มหรือตัดให้ขาด

ทำจากกระดาษที่เสียจากการพิมพ์แล้วคัดออกไม่เอาไปทำเป็นกล่องก็ต้องทิ้ง
แต่โรงงานก็เอามาทำเป็นของพวกนี้ขายแทนจะได้ไม่ต้องเอากระดาษเสียไป
เสียทิ้งเสียเปล่า นอกจากนี้ก็ยังมีคนเข้ามาตอบไปข้อว่า
หนึ่งยังไม่ผ่านการบรรจุผลิตภัณฑ์เพราะยังไม่ผ่านการใดคัดรูปกล่อง
สองถามว่ามาได้อย่างไรจะเป็นการเสียจากระบบการพิมพ์
ทางโรงพิมพ์จะขายเป็นเศษกระดาษก็จะมีคนไปรับซื้อกระดาษเหล่านี้
มีตัดเป็นหัวแผงขนม หูถุงกระดาษหรือพวกซองใส่เครป
สาม ถามว่าใช้ได้กับอาหารได้หรือไม่ ตอบตามจริงนะคะ
อย่างไรก็ตามก็มีคนเข้ามาโต้แย้งว่าถึงมันจะไม่เคยใช้งานมาก่อน
แต่มันเหมาะกับการเอามาใส่อาหารเหรอ คิดว่ามันน่าจะอันตราย
โดยเฉพาะถ้ารักสุขภาพไม่ควรทานอาหารจากร้านแบบนี้ค่ะ
อ่าเนี่ยก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
จะอันตรายหรือเปล่า แต่เขาก็เหมือนมองว่ามันเป็น แต่นี้เขาก็ออก
กระดาษที่เขาเอาขายอะไรที่มันไม่ผ่าน คิว ซี หรืออะไรอย่างนี้
ก็เอามาทำเป็นกล่องเครปซองเครปได้

โซเชียลวันนี้ก็มีพูดถึงเรื่องประเด็นนี้กัน

กุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ อ่า ทาโลชั่นอีกไหมคะพี่

คือต้องต้องกดต้องทำทุกอย่าง

ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายก็ยังสามารถเข้าได้นะคะ
เรายังมีพื้นที่นะคะในปีหน้านะคะ

นะฮะก็เต็มที่อะก็ขายเต็มที่

ต้องแผลบเหมือนกันได้ไหมคะพี่

นี่นะมิชินเขาโอเคน่ารัก
น่ารักหมดอยู่กับเรามาอย่างยาวนานเหมือนกัน
คือลูกค้าของเราน่ารักทุกคน ที่มาเนี่ย ใช่ค่ะ ปีหน้า
กำลังคิดว่าตรงด้านหลังที่แผงไข่

อีกสักสามสี่สี่แผ่น ติดเลยได้ไหมพี่ ติดเลย

รับทุกวิถีทางจริง
เออ นะ
ต่อไปไปดูเรื่องอะไรก่อน

เขาบอกว่าเป็นป้ายอะไปดูหน่อยป้ายนี้มาเอาน้ำเลยมา อะเพลลูก นี่เห็นไหม

ตอบ ตอบ ตอบ ตอบ ฉลามวาฬเป็นฉลาม หรือวาฬ ตอบ ตอบ ฉลามวาฬเป็นฉลามหรือวาฬ เป็นฉลามนี่ตอบว่าฉลาม ถูกต้อง อ่าน้ำต่อไป เป็นฉลาม นี่ไงเห็นไหมพอเวลาเราแบบเฮ้ยมาถามแบบฉุกเฉินให้ตอบก่อนฉลาม ว่าถูก ถูก เออเป็นฉลาม
แก้ง่วงแต่เราจะตกใจหยุดโลมาเป็นปลาหรือไม่
ไม่ เป็น โลมาคือ โลมา ตอบ ตอบ โลมาคืออะไรไม่ใช่
โลมาคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โลมาคืออะไร
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ผิด โลมาคือโลมาแชร์โลมา
โลมาโลมาคือโลมาสิโลมาแชร์โลมา
ไม่ ไม่ถูก ไม่ใช่ปลาไงพี่ เห็นไหม ไม่ใช่ปลา แล้วสรุปเป็นแชร์โลมาไหม
ไม่ใช่ พี่ หนุ่มอะ เดี๋ยวนะแล้วมันจะแก้ง่วงได้จริงๆใช่ไหม ไม่ใช่เนี่ย นะครับ
ก็คือมันเป็นกุศโลบายที่เขาออกมาลักษณะเหมือนกับเป็นเขตแก้ง่วงเห็นไหม
ขับไปเนี่ยเวลาคนเห็นปุ๊บเนี่ยก็จะแบบเออเอ๊ะถ้าอยากรู้คำตอบใช่หรือไม่ใช่
สิ่งที่ตัวเองตอบในใจขับอีกสองกิโลแล้วถึงจะเจอ เนี่ยนะฮะ
ปรากฏชาวบ้านชาวช่องเขาก็ผ่านมาเห็นเข้า อ่าเขาก็มีคำถาม
เขาถามว่าถามทำไม เออ ก็ให้เราได้คิดเราอะไรอย่างนี้ไหม แต่แต่อีกมุมมองบอกก็ดีนะ
อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้มีอะไรคิดไปด้วยตอนขับรถเออแล้วก็ขับอีกหน่อยจะได้จะได้แบบเออชะลอดูหน่อย
แต่ต้องอย่าไปแงะเยอะนะไปแงะเยอะเดี๋ยวมันจะหลุดข้างทางไป ไม่พี่
มันจะมีแบบกี่ร้อยเมตรแล้วจนถึงหมดเขตจังหวัดเลยเหรอคะ?
เขตแก้ง่วงเพราะมีคำถามความรู้รอบตัวบอกว่าโลมาเนี่ยเป็นปลาหรือไม่
ก่อนที่ป้ายจะถัดไปนะฮะจะเป็นการเฉลยคำตอบซึ่งแต่ละป้ายเนี่ยจะมีระยะห่างกันประมาณสักสองกิโล
แสดงว่าคุณเห็นตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยนะคำถามปุ๊บอีกสองกิโลคุณจะได้คำตอบ

หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีคนเข้าไปสอบถามป้ายดังกล่าวว่าอยู่ที่ไหน
เจ้าของโพสต์ก็ระบุบอกว่าก่อนถึงเมืองสุพรรณบุรีขาขึ้นเหนือ
ขณะเดียวกันนะครับก็มีผู้เข้ามาตอบด้วยว่าทางไปจันทบุรีเนี่ยก็มีเหมือนกัน
แนะนำว่าคำถามต้องเปลี่ยนทุกเดือนด้วยนะมันจะได้ไม่ง่วง
มันไม่ได้ขับเราดูซ้ำที่เดิม
ไม่ใช่คือเขาผับผ่านไปปุ๊บเนี่ยเขารู้แล้วไง เขารู้แล้วไง
ใช่เพราะกลับมาวนอีกรอบก็ไม่ต้องดูนะเพราะรู้แล้วเขารู้คำตอบแล้ว

ดังนั้นเปลี่ยนทุกเดือน เออต้องเปลี่ยนทุกเดือนนะเนี่ยนะครับ
คือเขาบอกจะได้ไม่ต้องง่วงอ่าคือแล้วบอกอย่าขับเร็วนะคืออ่านเฉลยเดี๋ยวอ่านเฉลยไม่ทัน
ค่อยๆขับไปไอเดียดีเพราะช่วยลดอาการง่วงได้แต่ก็อาจจะวิ่งลงข้างทางแทน

เออใช่
เขตแก้ง่วง ไม่เนอะ

ล่าสุดเลยกรมทางหลวงเนี่ยออกมาชี้แจงนะฮะ
เกี่ยวเนื่องจากการขับขี่หลับใน
ซึ่งการดำเนินงานโครงการในขณะนี้
วนการวิเคราะห์และสรุปผลคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมปี
หากการดำเนินการการวิจัยร่วมกันเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะ
สำนักวิจัยและพัฒนางานทางกรมทางหลวงเนี่ย
จะนำเสนอผลการดำเนินงานให้ประชาชนรับทราบกัน
แล้วก็นำไปประยุกต์เพื่อใช้ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่คุณผู้ชม

ศึกษาเพื่อหาทางแก้ไขกรณีหลับในถูกไหมคะ
อาจจะต้องคิดคิดแต่ถ้าเกิดสองกิโลเมตรจะเจอป้ายคำเฉลย
ก็ประมาณสองนาทีนะพี่เนาะ ถ้าเฉลี่ย แล้ว พี่ กลัว กลัวขับขับไปอ๋อ หาหาอยู่หา
ยังได้ถึงยังวะหา ข้างหน้าไม่ได้มอง ไม่ได้มองข้างหน้า
เอาอุบัติเหตุ หรือแบบพอเห็นถึงเสร็จปุ๊บเอาเฮ้ย
อ่านกำลังอ่านลงข้างทางอยู่
ไฟฟ้ามืดด้วยเนาะถนนนะคะ อะดูเรื่องนี้หน่อยเนี่ยวันนี้เห็นภาพนี้กันเยอะ
การประกวดของ ของ สาวทรานเนี่ยก็คือธิดาสารตายายจำแรงเนี่ย
นี่ที่นิยมแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยถ้าเราได้ประกวดเวทีนั้น
แล้วก็ได้มงมาเนี่ยมันจะเลิศมากเพราะว่า
มันจะมีตำนานเยอะเกี่ยวกับธิดาสารตายายจำแรงนะ

ธิดาสารตายายจำแรงปี สองห้าหกห้า ณ เวทีกลางตรงข้ามศาลตายาย
ตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ซึ่งเป็นเวทีนางงามสาวประเภทสองระดับตำนาน
ที่เปิดโอกาสให้เหล่าชายแท้สาวประเภทสอง
ร่วมประชันความสามารถเพื่อชิงเงินรางวัลชนะเลิศนะคะ
วันนี้ค่ะโดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพระบุว่า
ของเวทีนี้เขาจะมีกฎเกณฑ์ก็คือเราจะต้องไปสองพาร์ทก็คือ
แต่งชายหนึ่งครั้งแล้วก็แต่งหญิงหนึ่งครั้ง
ซึ่งก็จะมีแต่งหญิงก็จะเป็นชุดธรรมเนียมของปกติ
คือจะมีการตีฟาล่าต่างเออเนี่ยขอดูภาพก่อนมีตีฟาล่านี่
ก็จะมีความน่าจึ้งหน้าสดหน้าใสคือแบบอันนี้คือแบบ part เป็นผู้หญิง
แล้วเขาจะมีเวลาให้แป๊บนึงเพื่อแบบว่าไปเทิร์น เป็น อา หนังสวย นะ
เป็นเทิร์นลุคเป็นผู้ชายแต่ส่วนมากเขาจะเกิดประกวดเป็นผู้ชายก่อน

เบอร์ยี่สิบแปด ก็คือน้องคนเดียว

ก่อนก็คือหล่อมากหล่อแบบโอ้มาย
ก็เออเป็นโอป้าเลยถูกค่ะ
ดำเนินเลยนะคะแล้วก็พอเป็นยี่สิบแปดเป็นสวยหวาน ดูดิ หน้าหวานมาก นางสวยนะ
นางสวยมากเลยนะแต่นางเป็นผู้ชายนะ ใช่

เป็นแฟนหนุ่ม นี่นางดูนะ
นางเดินทอดเห็นไหม ถูกเขาบอกว่าเทรนแป๊บเดียว

แล้วมือแล้วมือนางจริตนางได้เลยนะ

นะคนนั้นเสื้อขาวนั่น พิธีกร พิธีกรหรือเปล่า
พี่หนุ่มมองข้างหลังอีกแล้วเนี่ยนี่

ชายหนุ่มนะนางก็หล่อนะ เนี่ย
คุณหญิงก็สวยนะคะเขาบอกว่าไฟไหม้
มากแม่ก็คือแบบว่ามีเวลาเตรียมตัวแป๊บเดียว

ท้ายก็คือตอนแต่งชายก็หล่อรอบ
แต่งหญิงก็สวยซึ่งตอนแต่งหญิงเนี่ย

อันดับหนึ่งไปอืมก็คือได้ที่สอง แล้วคนที่
มรกฏคือแฟน แฟนใช่ค่ะแฟนสาวส่วน นี่
ร่างชายหนุ่มก็ได้ท็อปสิบในการแต่งกาย
ฟังเสียงนิดนึงค่ะ แฟนเคย

มันมันมันคือการปรุงแต่ง

ให้มันเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วบอกว่า
บางคนก็ดูเป็นธรรมชาติดูไม่ออกครับมันมันมันก็เลยแบบ
มันจะยากแค่ไหนเชียก็เลยแบบ คือคือ กลัวไหมการแต่งหญิง
อ๋อคือทำคอนเทนต์ใน TikTok กันเล่นอยู่
แล้วครับพวกพวกถ่ายคลิปแต่งหญิงแต่งชาย
ผมแต่งหญิงแฟนแต่งชายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผม อ๋อหล่อนะ
ใช่แล้วเขาก็แบบยอมด้วยไงแฟนให้ทำก็ทำ
ได้เข้าใจว่าเวลาไปประกวดมันใช้เวลานะ
กว่าจะแต่งตัวกว่าจะประกวดได้อะไรอย่างนี้
แต่คือเวทีนี้คือเป็นที่แบบ

มันมีสีสันมันมีแบบเนี้ยพอมันมีมันมีคล้ายแบบลูกเล่น

ทุกทีก็จะต้องแบบเดินออกมาช้าเลย

แล้วคนก็ลุ้นว่าแบบบางทีก็จำหน้าไม่ได้
มันสวยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ สารตายายสุพรรณเนาะ ถูกค่ะเป็นเป็นที่ทุกปีกระเทยต้องไปเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวไปเชียร์เพื่อน ตีฟาร่างูเห่ายังมาเลย เออน่ารัก
เนี่ยฟาร์มผมต้องมา เขาตีอันนั้นเขาตียังไงอะ พี่วิธีการทำยากมากลุงเห็นบางทีแบบ

เอาผมจากไหนมารวมกันเป็นก้อนเดียวกัน

ต้องสเปรย์แบบแข็งน้ำสีฟ้าชมพูชมพูเนี่ยอยู่ทั้งวัน

ถูกค่ะลมโกรธก็คือแข็งลืมคอตั้งเลยค่ะ

คือ สภาเพศสัตว์นะคะก็ออกมาจี้ผู้จัดภูมิกับ
ที่ขึ้นข้อความบอกว่าให้ขึ้นให้ถูกต้องด้วยกรณีเนื้อหาละครนะคะ

ก็นำแสดงโดยคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณแล้วก็คุณกั๊บคณาวุฒินะคะ
ซึ่งมันเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยค่ะ
คือไปซื้อยาคุมฉุกเฉินให้กับนางเอกเพราะว่าเขาพลาดมีอะไรกัน
แต่ว่าพระเอกเนี่ยกลับสลับยาคุมฉุกเฉินเป็นยาแก้คลื่นไส้แทน
ก็ทำให้นางเอกเนี่ยคุมกำเนิดไม่ทันแล้วก็ตั้งท้องขึ้นมา
ทีนี้ล่าสุดทางเฟซบุ๊คของสภาเพศศาสตร์เองเขามีการออกแถลงการถึงประเด็นนี้เลยนะคะ
แล้วก็จี้ไปยังผู้จัดผู้สร้างภูมิกับ
เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนนะคะ
โดยขอให้ขึ้นข้อความว่า
การประกอบวิชาชีพเพศรัชกรรมในร้านยาที่เป็นจริง
เพศรัชกรก็จะต้องมีการตรวจสอบความจำเป็นในการใช้ยา
เลือกสรรยาจัดทำสลากยาให้ตรงกับตัวยาก่อนจ่ายยาทุกครั้ง
ฉายละครจนสิ้นสุดการแพร่ภาพ
แล้วก็ขึ้นข้อความดังกล่าวในส่วนที่สามารถที่จะรับชมย้อนหลังทั้งหมด
เพราะว่าหวั่นกระทบกับความเชื่อมั่นในการประกอบวิชาชีพของเพศรัชกรนะคะ
ในร้านขายยาซึ่งมันก็จะได้รับผลกระทบ

ทีนี้ทางคุณไก่วรายุทธ์พี่ไก่อะค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าละครเนี่ยคือบางทีมันก็อาจจะแบบมีผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ
เราพลาดได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นในสิ่งที่เขาต้องการให้เป็น
อย่างเพศรัชกรพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาผิดตรงไหน
เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแค่พระเอกเนี่ย
ซื้อยาไปสองอย่าง แล้วมันก็ให้นางเอกกินอีกอย่างแค่นั้นเอง
ส่วนเรื่องของวิชาชีพเพศสัตว์การตรวจสอบก่อนจ่ายยาเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึง
ก็ต้องฝากขอโทษเพศรัชกรกับเรื่องนี้ด้วยที่ทำให้เดือดร้อนนะคะพี่ไก่ออกมาขอโทษ
ถึงพี่ไก่จะออกมาบอกว่ากลับขอโทษจากใจ
ใช่พี่แกขอโทษด้วย ว่าว่าเหมือนแบบได้อาจจะแบบ
การนำเสนอ เขาคิดมุมนึงแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้คิดอีกมุมนึงว่า
มันจะสร้างผลกระทบให้กับอาชีพนี้ด้วยอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อ้าวโอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งฮะ

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ

น้องน้องพีชกับน้องก้าวใช่ค่ะ
ก็วันนี้ก็คือเกิดเรือลำใหม่เกิดขึ้น
หลังจากพี่หนุ่มส่งน้องนายกับใบเฟิร์นถึงฝั่งฝันแล้วก็
หลังจากนี้ก็ทั้งคู่ก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยใช่ไหมคะ

จนวันนี้ในวงการบันเทิงก็จับตาอีกหนึ่งคู่
ก็คือคู่ของน้องก้าวกับน้องพีช
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมงานกันมาในสมัยฮอร์โมนถูกไหมฮ
อ่าจนล่าสุดเนี่ยมาร่วมเล่นละครด้วยกัน
ก็คือเรื่องล่าแก้วก็คือทางช่องสาม

แล้วคนก็เข้าไปดูวันนี้ล่าสุดทั้งคู่ก็เวลาลงรูปอะไรเขาก็เข้าไปแซวไปหยอดกัน

หมายถึงก้าวไปถามมาเหรอ ใช่คือ
พีเขาเข้ามามาหยอดสวยนะอะไรอย่างนี้

อ่าเนี่ยกลับได้แล้ว มั้งอะไรเงี้ยคิดถึงอ ดีอะไร เงี้ย คนก็เลยเริ่ม กลับได้แล้ว มั้งอย่างงี้ อืม นี่
ชิปก็ต้องมาแล้วคือเริ่มพายเรือแล้วว่าแบบ

มาออกสามแซ่บเขาบอกว่าเขาโสดเขาเป็นแก๊งโสดหมด
คือถ้าเกิดตอนนี้โสดก็ไม่ติดไง ที่จะแบบ
เพราะว่าคู่ตอนนี้ในวงการบันเทิงเขาชอบเชียร์กันอย่าง
อย่างล่าสุดก็อย่างน้องนายกับใบเฟิร์นก็

ก็คือศึกษากันต่ออย่างเงี้ย คู่นี้เขาก็อยากลุ้นต่อไปเพราะ สนิทกันแต่ฮอร์โมน
เหมือนตอนนี้ก็เล่นเล่นซีรีส์ด้วยกันอยู่แล้วก็คือเขาบอกว่าตอนที่อยู่ฮอร์โมนเนี่ย
เหมือนคือพาร์ทบางพาร์ทเขาไม่ได้เจอกันเพราะตอนนั้นน่ะน้องก้าวเขาจะน่าจะใกล้ชิดกับน้องต่อ
เขาเล่นใกล้กันคือเป็นสไปร์กับนี้ใช่ไหมคะ
แต่ตอนนั้นก็คือพอมาเจอเรื่องนี้เรื่องลากแก้วเนี่ยหูอึ้งในความสามารถของน้องก้าวเพราะว่า
เล่นเก่งมากร้องไห้ทุกซีน แล้วก็แบบเป็นคนที่เล่นละครเก่งแล้วก็เริ่มคุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

ความมีหยอดกันอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ

เหมือนตอนนั้นที่เราเชียร์ไป

รอคู่นี้พี่หนุ่มจะเป็นอ่า
อุ๊ยเลยเหรอคะพี่ พี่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

คือรู้จักกันอะ แต่ว่า รู้จัก

เดี๋ยวเขาอาจจะมาเข้ากวนกับพี่ก็ได้น้องเขาอาจจะแบบเออ
ปูทางหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มาได้

พี่ถ้าเกิดเป็นรถยี่ห้ออื่นพอร่วมได้ไหมคะ

อืมส่วนใหญ่จะไปเน้นถ่ายรูปไปกินอะไรอย่างเงี้ย
อืมคุณผู้ชมไปดูคนนี้มิเชลโย

เรียกว่าผลงานในช่วงยุคทองของวงการภาพยนตร์ฮ่องกง

คือเราพูดไปก็คือส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้จักกันหมดนะคะ
หรือว่าเรื่องดังตลอดการอย่างวิ่งสู้ฟัด

ใช่ โดยต้องบอกว่าพิสูจน์ได้เห็นถึงความสามารถในอาชีพนักแสดงของเขานะคะ
ฝ่าทะลุทัศนคติเหมารวมในเรื่องของเชื้อชาติ
กับผลงานเรื่องซือเจ้ทะลุมัลติเวิร์ส
ซึ่งเป็นการพลิกบทบาทของเธอด้วยนะคะ
ที่หลายคนคุ้นเคยในฐานะราชินีหนังแอคชั่น
มารับบทที่แบบหลากหลายจนได้รับคำชื่นชมจากแฟน
แล้วก็นักวิจารณ์ภาพยนตร์มากมายทีเดียว
ก็ยกย่องมิลลิดานุภาค่ะ
แล้วก็ส่งอิทธิพลจากทั่วโลกประจำปี สองพัน
สำหรับมิลลิเองเนี่ยค่ะชื่อจริงก็คือดานุภาคณาธีรกุล
จบการศึกษาจากชั้นมัธยมปลายนะคะโรงเรียนสตรีนนทบุรี
ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะดนตรีมหาวิทยาลัยอสัมชันด้วย

เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็มีความสตรองเป็นผู้นำได้นะพี่เมย์เนาะ
ร้อยผู้หญิงประจำปีสองพัน

ไปดูนานาขอบคุณมิตรภาพที่ดีนะสำหรับแก๊งนางฟ้า
ก็รวมตัวฉลองวันเกิดกันพร้อมหน้านะครับ
ถ้าเกิดจะพูดถึงมิตรภาพกลุ่มเพื่อน
อีกหนึ่งกลุ่มที่หลายๆคนยกให้เลยก็คือแก๊งนางฟ้าเนี่ยนะครับ
ก็จะมีนักแสดงตัวท็อปแล้วฮะที่คบหากัน
ก็คือมีคุณเจนนี่คุณวุ้นเส้นพอลล่าเทเลอร์
คุณแอนอริชานะฮะ

เนี่ยนะครับคือเรียกว่าทั้งหมดเนี่ยกอดพอผ่านเรื่องราวต่าง
นานามาด้วยกันยาวนานทีเดียวนะครับล่าสุด คุณนานาก็ลงรูปแล้วก็คลิปบรรยากาศ
แก๊งเพื่อนซีนะครับ รวมตัวดินเนอร์หรูฉลองวันเกิดให้ตนเอง อืม
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าขอบคุณมิตรภาพที่แสนดีงามแบบนี้
ดูแลกันตลอดไปนะรักพวกมึงมากๆต่อกันติดเสม
รุ่นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ งานนี้มีแฟนคลับเข้ามา
เรียกว่าอวยพรวันเกิดกันเยอะแยะมากมายเลย อืม มารับเค้กนะ
คุณมาทำเค้กนะ

ตลอด
นี้ก็เพิ่งเจอเจนนี่ อ่าเจนนี่ก็
คือตัวเล็กคือเปลี่ยนไปเลยอะผอมตัวเล็ก
เราดูเด็ก มาก แต่จำได้ว่าอย่างพี่เจนี่เคยเล่นละครกับพี่หนุ่มเนาะ
ใช่เล่นกันมาหลายเรื่อง

บอกว่าพี่คือเราอายุเยอะแล้ว

แต่สิ่งที่พยายามทำตามไม่ได้คือห้ามกินหมูกระทะ
ใช่พี่เจนนี่เขากินอาหารเขาดูแลเรื่องการกิน
ดูแลมากคือแบบหันด้านข้างวันนี้หันด้านข้าง
เหมือนกับกระดาษอะ นี่พี่ประมาณนี้ป่ะเอวเล็กกว่านี้ไหมคะ
โอ้โหเล็กกว่านี้เนี่ยเล็กกับแผ่นอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณเนี่ยเล็กกว่านี้พี่ว่านะประมาณเนี้ย
เนี่ย เหมือนกระดาษอะ คืออย่างเราสองคนนะถ้าไปเป็นตำรวจนะแองจี้ ผอมจริง เลยเกินอะ
เชื่อไหมออกไปจับผู้ร้ายหันข้างยังโดนผู้ร้ายยิงเลย โอ้โห
มันไม่ผ่านไปแล้วพี่นะยังไงมันก็ต้องโดนนะ
ยิงอย่างนี้ปุ้งปุ้งผู้ร้ายยิงมาปุ๊บมึงหลบหันข้างอย่างเงี้ยยังยิงโดนข้างกูเลย
มันต้องไปบางเป็นกระดาษอย่างนี้นะพี่นะถึงจะยิงไม่โดนเนอะ

นี่ดูดิ พี่นานา อือหือ อันนี้ก็ คืออย่าไปต้องตอนตอน ผู้ร้าย ยิงกับพี่ เนาะ โอเคครับพี่ ค่ะบางจริง แต่ นางดูเด็กแต่ นางดูเด็กมากเลยนะ วันนี้เจอนางดูเด็กมาก ไอดอ ลดีนะ หันข้างหันข้าง หันข้างยังโดนยิง
พี่เปรียบเทียบแบบโอ้นะเอ้า ไปพักแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาค่ะ ไปพักก่อนค่ะ
เอาไปคู่นี้นะคะงานมงคลกำลังจะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบธันวาคมค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นงานภายในสำหรับแพทิเซียกูธกับคุณโน้ตวิเศษนะคะ
แล้วก็ยี่สิบสองธันวาคมก็จะเป็นงานแบบ ฉลองแล้วก็มงคลสมรสด้วยงานนี้
แต่ว่าสองคนนี้เขาก็แบบบินลัดฟ้าไปปักหมุดเช็คอินกันที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ
แล้วก็มีภาพสวีทหวานออกมาแบบให้เห็นรัวกันเลยทีเดียวนี่เห็นไหม
บางคนก็ชอบแซวนะแบบเอ๊ะไปถ่ายแบบเหมือนเป็นพรีเวดดิ้งสำหรับใช้รูปในงานฉลองมงคลสมรสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยเขาบอกว่าพาสาวแพทย์ไปร่วมงานอีเวนต์เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทริปสั้น
แต่ว่าที่บ่าวสาวเรียกว่าปลื้มปริ่มกันแบบสุดนะคะ
แต่ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงแต่ช่วงเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่คนในวงการบันเทิง
จองตัวเป็นพลวันเลยพี่เสาร์อาทิตย์คือไม่ขอคิว
กินข้าวไม่ได้เลยนะ ไม่เพราะว่าอั้นมาไงเพราะว่าโควิดหลายปีบางคู่เขาก็แบบเลื่อนมาแต่งงาน
ที่แต่งไปก็คืออย่างพี่ของน้องพีชเนาะธีราธิวัฒน์มีคุณแอรินกับไฮโซเบน
คุณเอลินก็เพิ่งแต่งไปใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็มีน้องแพทิเซียกับคุณโน๊ตใช่
อ้าวไปดูอีกหนึ่งท่านนะคุณโบเมรดาก็บอกว่ายืนยันนะบอกอาเล็กเนี่ยไม่ได้เป็นคนหยิ่งนะ
แล้วก็คือก่อนนี้มันมีคลิปออกมาที่คุณอเล็กเดินผ่านแฟนๆแล้วก็ขอจับมือ
แล้วคุณอเล็กบอกว่ามือเปียกอยู่เนี่ยนะฮะ ทางไม่ตรงนี้ใกล้กว่าโอเคครับ น้ำเขามีเซนส์พร้อมเนาะอเล็กเนาะ เขาชอบ มือเปียก โอเคครับ เนี่ยนะครับ
ได้มีการลงคลิปคุณอเล็กธีรเดชนะฮะไม่ยอมจับมือ
จนกระทั่งเกิดดราม่าว่าคุณอเล็กนั้นหยิ่งเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับ
โดยคุณโบเนี่ยก็เปิดเผยบอกว่าถ้าพี่อเล็กหยิ่งทั้งวงการเนี่ยคงหยิ่งมากแล้วมั้ง
ดูว่าพี่อเล็กเนี่ยไม่น่าจะยิงหรอกในคลิปโบเห็นแล้วเขาบอกว่าอเล็กขอจับมือหน่อย
เล็กก็บอกว่ามือเปียกมือเปียกอยากจับมือเปียกกันเหรออ่ามันอาจจะเลอะอะไรมามาสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เกรงใจหนูว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เขาหวังดีด้วย เชิญคราวหน้าหนูเชื่อว่าพี่อเล็กเนี่ยต้องจับมือแน่นอน อืม
เวลาที่เขาไปเจออะไรอย่างนี้เลยอะ

เลยนะอย่างแองจี้อย่างเงี้ยแองจี้อุ้ยพี่หนุ่มแองจี้มาจับมือพี่พี่แค่บอกแองจี้มือพี่เปียกอยู่ พี่พี่ก็ไม่กล้าจับเหมือนกัน เขาก็พูดว่าเขามือเปียก ก็ต้องออกตัวอย่างนั้นเพราะว่า ไม่พอจับมันก็มัน
แฉะมันนั่นแหละมันน่าจะมันไม่ฟิลมันน่าจะไม่ได้พี่เวลาจับอะเออแต่ถ้าเกิดเป็นพี่หนุ่ม หนูขอจับแล้วพี่หนุ่มว่าพี่มือเปียก
หนูก็อ๋อไม่ได้จับมือพี่อยากจับอย่างอื่น
ขอจับอย่างอื่นได้ไหมคะ พี่อะไรเงี้ย จับอะไรล่ะข้อศอกเหรอ ให้ให้เกียรติดูมากให้จับข้อศอก โอ้โหนึกว่าแต่ขอจับแก้มได้ไหมคะ นะก็ก็ไม่น่าจะมี
อะไรแบบนั้นเนอะ ค่ะโอเคค่ะสรุปวันนี้แม่มด

สามาก็ไม่มีโมเมนต์แบบคนดูรอดูเลย หยอกเอิญหยอกเอิญ
มีเลยวันนี้ ขี้เกียจหยอก โถเนี่ย ดูสิ โอเคนะครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะห้าโมงสี่สิบห้าค่ะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม
ลา